ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะฮะ
สาวท้องวัยสิบเก้าปีถูกพบเป็นศพลอยน้ำอยู่ในสระน้ำที่จังหวัดระยองนะครับ
เธอชื่อว่าน้องติ๊กนะฮะมีคนไปพบศพนะครับ
ติ๊กหรือว่ากฤษณาชื่อจริงนะฮะอายุสิบเก้าปี
ลอยอยู่ในสระน้ำร้อยไร่หนองแหวนริมถนนบายพาส
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
คือจากสภาพศพที่นำมาตรวจสอบด้านบนนะครับ
ลำคอมีรอยเขียวช้ำคล้ายถูกเชือกรัดรอบคอ

จากศพเนี่ยนะครับมีรอยสักเป็นภาษาอังกฤษนะ
และมีรอยสักรูปดาวที่เหนือตะตุ่มขาซ้าย
ส่วนที่เหนือตะตุ่มขาขวามีรอยสักรูปดอกไม้
แต่จุดที่พิรุษนอกจากรอยเขียวช้ำคล้ายถูกเชือกรัดรอบคอนะฮะ
กางเกงชั้นในถูกสวมอยู่ด้านนอก
มีรองเท้าแตะของผู้ตายตกอยู่ที่ขอบสระ
จากนั้นก็ตรวจสอบจนรู้ว่าเธอคือใครนะฮะ
ตำรวจได้เจอตัวสามีของผู้ตายนะฮะ
ชื่อนายพีรพงศ์เพียขันทาอายุยี่สิบสองปี
คือเมื่อวานที่เจอศพตอนเก้าโมงครึ่งนะฮะตอนสาย
สามีนี่ไปทำงานที่ภาคใต้ เพิ่ง ค่ะ

ก็เอ้ามาเจอข่าวเจอศพภรรยาอยู่ในสระน้ำ เขาบอกเพิ่งกลับมาตอนเช้านี่แหละ
แล้วก็มารู้ข่าว มีคนที่ รู้จัก บอกว่าก่อนที่ ผู้ตายเนี่ยจะออกไปจากบ้าน
เมื่อค่ำวันก่อนนะฮะค่ำวันก่อนเกิดเหตุนะฮะเจอศพเมื่อวานนี้ตอนเก้าโมงครึ่ง
เห็นว่าในอาร์ตอายุสามสิบเอ็ดปี ที่เป็นคนกัมพูชามารับไปตอนค่ำ
ตำรวจก็คุมตัวในอาร์ตมาสอบตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
แต่เขายืนยันว่าไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้รับอะไรไปเลย
เขาแค่ขับรถมาหาซื้อของเก่าอะไรพวกนี้
มีภาพจากกล้องวงจรปิดร้านขายของชำในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนทางเกวียนที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง บ่ายสิบสอง
กันยายนนะฮะวันจันทร์ นี่ฮะน้องติ๊กที่เสียชีวิตมาซื้อของที่ร้าน สวมเสื้อ
ยืดสีเหลืองเธอท้องอยู่ สี่ห้า เดือนนะฮะสามีบอกมากับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง นี่
เป็นชุดที่ใส่ขณะที่เจอศพนะฮะ แล้วก็ไม่เห็นเธออีกเลยที่บ้านแม่สามีบอกว่า
ปกติเวลาสามีไม่อยู่ไปทำงานที่อื่นเนี่ยติ๊กจะไปนอนบ้านเพื่อน
ก็ยังกินข้าวกันอยู่ถึงหกโมงเย็นวันจันทร์นะ แล้วก็ออกไปตอนสักทุ่มหนึ่ง
จนเมื่อวานนี้วันอังคารเก้าโมงครึ่งมีคนมาเจอศพ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้
ที่สพแกลงนะครับ ตำรวจยังคุมตัวอาร์ตอยู่นะ คือเขาปฏิเสธนะฮะ
และตำรวจบอกว่าก็ยังไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าอาร์ตจะเป็นคนทำนะ
หรือว่ารับติ๊กไปก่อนที่จะเจอศพแต่ที่คุมตัวเอาไว้เพราะอาร์ตเป็น
ชาวกัมพูชา แต่ไม่มีหนังสือเดินทางเข้าไทยถูกแจ้งข้อหาเป็น
บุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต คุณบอมอภิวัต
วันนี้ไปที่บ้านของผู้ตายนะฮะที่อยู่กับทางฝั่งแม่สามีแล้ว
ก็ครอบครัวสามี ได้คุยกับแม่สามีของผู้ตาย แม่บอกว่าลูก
สะพ้ายคือติ๊กเนี่ยมาอยู่ที่บ้านด้วยประมาณหนึ่งปีแล้ว ปกติถ้า
เกิดลูกชายก็คือสามีของติ๊กอยู่บ้านเขาจะไม่ออกไปไหน แต่
ถ้าลูกชายไปทำงานต่างจังหวัด ลูกสะพ้าย จะออกไปนอกบ้านทุก
วันจะไปนอนบ้านเพื่อน แล้วอีกวันหนึ่งจะกลับมาตอนสาย เท่าที่
เห็นจะมีผู้ชายขี่จักรยานยนต์มารับเวลาถามก็บอกว่า ไปกับ
เพื่อนนี่ฮะ คือบางทีถามบอกจะไปไหนกับใครเขาบอกไปกับผู้ชายมา ก็
ถามกลับไปว่าทำแบบนี้ได้ยังไงมีสามีแล้วนะ ผู้ตายบอกแค่
ออกไปกินขนมกับเพื่อน ส่วนลูกชายเองก็ห้ามภรรยาไม่อยู่ พอ
อยากมีปากเสียงกันก็เลยปล่อยให้ภรรยาเนี่ยไปนอนบ้านเพื่อน
เวลาลูกไม่อยู่ แม่สามีอ้างว่าเมื่อเดือนก่อนเนี่ยลูกสะพ้ายมี
พฤติกรรมเปลี่ยนไปลักษณะซึมเศร้าเหม่อลอย แล้วมีชาวบ้านพูดต่อ
กันว่า ลูกสะพ้ายเนี่ย ไปถูก รุมโทรมกระทำชำเลาอันนี้แม่
สามีเขาอ้างนะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยนะครับเพราะ
ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว ซึ่งวันเกิดเหตุที่มาเจอ
ศพนะครับเมื่อวานนี้สิบสามกันยายน แม่ของสามีของผู้ตายบอก
ออกไปทำงานตอนหนึ่งทุ่มตอนนั้นผู้ตายยังอยู่ที่บ้านนะ
เมื่อวันก่อนฮะวันจันทร์นะฮะสิบสองกันยายน ก็ยังบอกให้ผู้ตาย
เนี่ยอยู่บ้านนะเดี๋ยวสามีจะกลับจากต่างจังหวัด แล้วพอกลับ
บ้านเข้ามาตอนตีหนึ่งไม่เจอแล้วนะฮะกลางดึกคืนนั้นแต่ก็
ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งตี๕
ลูกชายกลับมาถึงบ้านตีห้าเช้าวันอังคารเมื่อวาน แล้ว
รู้ข่าวตอนสายว่าเจอศพ ภรรยาของลูกชาย
ไปถามว่าไปไหนบางทีมันก็ตอบเหมือนตอบเล่นไปกับไปกับผู้ชาย
นี้บางทีมันก็บอกไปกินขนม นี่ก็บอกไปปล่อยปลา แต่แม่ก็ไม่ได้สงสัยหรือไม่ได้ติดใจอะไร ไม่ได้ติดใจ
ที่เขาไปแล้วเขาก็กลับมาไง วันนี้สามีผู้ตายตำรวจได้
เรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ

ซึ่งเขาก็บอกเขาก็ยังทำใจไม่ได้
กลับมาก็รู้ข่าวว่าไปเจอศพภรรยาอยู่ในสระน้ำ

แต่มีลูกในท้องด้วยอายุสี่ห้าเดือน
แล้วตอนนี้ตำรวจก็ได้ยึดโทรศัพท์มือถือของเขาไป

นายพิรพงศ์ยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับ
ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการตายของภรรยาอย่างแน่นอน
ไม่ได้คบคิดกับใครในการลงมือด้วย
เพราะเขารักติ๊กรักภรรยาของเขามาก

ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นฝีมือของชายชาวต่างด้าว
ที่มาลงมือแต่ไม่รู้ว่าใคร
และเชื่อว่าคงไม่ได้ก่อเหตุคนเดียวอย่างแน่นอน
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ก็มีเครียดนิดหน่อยแหละครับแต่ก็อยากให้เขาจับคนร้ายได้จริงเขา

ไม่รู้เรื่องแต่เขาแค่เขาบอกแค่ว่าเขารู้จักผมก็เคย
เห็นผู้ตาย ตอนท้ายมากับผมอะไรแบบนี้ บอกใครรู้จักแต่คือจะตัว
ตัวตัวผมเองแล้วผมไม่รู้จักเขาหรอก เขาก็ยืนยันปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาแน่นอน เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาได้บอกไหมว่าก็ตัดประเด็นนี้ทิ้งไปหรือว่า ใช่ ยังยังยังเขายังไม่บอก เขายังไม่ได้บอกอะไรครับ อย่างตอนนี้เราสงสัยใครเป็น พิเศษไหม
มีบริเวณเขมรบริเวณแถวนี้นะครับ

แปลว่ามีหลายหลายคนที่เป็นเขมร

เราได้คุยกับพยานที่เขาบอกว่าเขาเห็น
คนที่มารับติ๊กไปเป็นคนสุดท้ายนะฮะ

เป็นพยานปากสำคัญให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
บอกว่าเห็นคนที่มาหาผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
ก่อนจะหายตัวไปแล้วเจอศพเนี่ยนะ
ทำได้สักสามสี่วันก็ออกไป

วันเกิดเหตุคือสิบสองกันยายนประมาณห้าหกโมงเย็น
เขาบอกว่าเขาเห็นผู้ตายมานั่งอยู่หน้าบ้าน
จากนั้นมีชายชาวกัมพูชาชื่อในอาร์ต ซึ่งตำรวจ เรียกตัวไปสอบเมื่อวาน
แล้วก็ถูกคุมตัวอยู่เรื่องเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเขาเห็นว่าอาร์ตเนี่ยขี่จักรยานยนต์ซาเล้งมาหา
แล้วจอดถามติ๊กว่าไปเปล่า อ่าหลังจากนั้นเนี่ย
ติ๊กก็เหมือนกับยิ้มให้แล้วในอาร์ตนะก็ขี่จักรยานยนต์ซาเล้งออกไป
ยืนยันว่าเป็นอาร์ตนะชาวกัมพูชาที่มาชวนผู้ตายออกไปข้างนอก
หลังจากนั้นตอนสองทุ่มเนี่ย เห็นติ๊กเดินออกไปหน้าปากซอย
แล้วเดินวนกลับเข้ามา แล้วมีผู้ชายขี่จักรยานยนต์มารับ
แต่ตอนนั้นผู้ตายเนี่ยอยู่ไกลมากก็เลยเห็นไม่ชัดว่าใครเป็นคนมารับ
แต่ตอนแรกที่เห็นทักกันตอนเย็นเนี่ยเป็นซาเล้งคันนี้ของในอาร์ต
ก็เลยยังปักใจติดใจไปที่ในอาร์ตชาวกัมพูชาอยู่คนเดียว
เพราะเห็นกับตาว่ามาชวนอยู่ช่วงเย็น
ก่อนที่ช่วงค่ำเนี่ยจะมีคนขี่จักรยานยนต์มารับ
เขาเป็นคนกัมพูชาค่ะพี่เขา ขับซาเล้งเข้าออกมาจากในซอย
แล้วเขาก็จอดถามคนตายว่าไปไปเปล่าแต่ว่าคนตายไม่ได้ตอบค่ะเขายิ้มให้
แล้วคนกัมพูชาเขาขี่รถออกไปเลย คือคนที่อยู่ในข่าวที่ตำรวจเขาบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคนเดียวกันไหม
คนเดียวกันค่ะ คือหนูเห็นคนนั้นแหละ ใช่
ที่เป็นคนมาชวน ใช่ค่ะพี่

ร่างของผู้เสียชีวิตนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
ว่าจะมีร่องรอยอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือไม่อย่างเช่นการถูกข่มขืน
หรือว่ารอยที่คอเนี่ยเกิดจากการถูกรัดหรือไม่ รวมถึงการตายอย่างชัดเจน
เรื่องน้ำในปอดขาดอากาศหายใจจมน้ำหรือว่าถูกทำร้ายมาก่อนแล้วเอาศพมาทิ้ง
ตอนนี้ตำรวจสพแกลงยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะ
เดี๋ยวต้องขยายผลสอบปากคำเพิ่มเติมอีกนะครับ
ตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้ว สี่ห้า ปาก
และกำลังไล่กล้องวงจรปิดระแวกที่เกิดเหตุผู้เพิ่มเติม
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูไทม์ไลน์ของผู้ตายเพิ่มเติมด้วย
อาร์ตชาวกัมพูชายังถูกคุมตัวไว้นะครับที่โรงพัก
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสืบหาข้อเท็จจริงต่อนะฮะ